สวัสดีครับข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะนะครับ
เห็นหน้าค่าตาสวัสดีค่ะพี่เช้าด้วยสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะวันนี้วันจันทร์
อย่างที่พี่มดดำบอกไปแล้วว่าวันนี้พี่มดดำก็คืออยู่บึงกาล ใช่ ยังอยู่ที่นู่น
กลับวันนี้แหละค่ะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาส่วนพี่หนุ่มเนี่ยวันนี้ก็คือติดภารกิจคือ
พี่ผัดไทยนะคะมาช่วยกันวันนี้ สดมากจริงๆค่ะพี่ค่ะ เพราะรายการเราสดมากจริง นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเข้าแบบเข้าแบบสดๆเลย
ใช่แล้วก็เข้ารายการเร็วขึ้นอย่างที่บอกไปนะคะ
ส่วนคุณผู้ชมอยากจะมาจัดรายการกับเราก็กระโดด
ข้ามทีวีเข้ามาเลยก็ได้นะฮะ ไม่อย่างนี้คุณผู้ชมค่ะ
ส่งข้อความมาหาเราได้ค่ะ ไลน์ Official ของทางไทยรัฐทีวีก็สามารถที่จะส่งข้อความมา
ตอนนี้สถานการณ์แต่ละที่เป็นยังไงกันบ้างอะไรอย่างนี้
เรื่องน้ำท่วมเป็นยังไงนะคะทางใต้อากาศทางเหนือเริ่มมีอากาศเย็นไหม
ส่งมาหาพวกเรากันได้นะคะ อ่าเนี่ย ช่วยกันจัดรายการเนาะ
คุณผู้ชมบอกสภาวะแบบนี้เราก็ส่งกำลังใจให้กันและกัน
วันนี้เป็นยังไงบ้างฮะน้องรถเมย์ฮะ ยอดผู้ติดเชื้อดูลดลงนะคะ
กระทรวงสาธารณสุขก็รายงานสำหรับสถานการณ์ในประเทศไทย

วันนี้อยู่ที่ หกพันสามร้อยสี่สิบสาม รายนะคะ
แล้วก็มีการหายป่วยเพิ่มเนี่ย เจ็ดพันหกร้อยหกสิบสาม ราย
ผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมค่ะตัวเลขอยู่ที่สี่สิบห้าราย
แล้วก็ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมเนี่ยนะคะ

ถ้ารวมกันแล้วก็ถือว่าตัวเลขก็คือดูน้อยลงนิดหนึ่งนะคะ

ถ้าไล่เลียงกลับไปเรามีการเปิดประเทศตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายน ใช่
พฤศจิกายนถึงสิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นการเปิดรับนักท่องเที่ยวเข้ามา

ก็เรียกว่านักท่องเที่ยวเข้ามากันมากมาย

ก็เข้ามากันค่อนข้างคึกคักอะค่ะ
สอบคอเขามีการประเมินว่าช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบสามพฤศจิกายนนั้น
มีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วนะคะ

เขาบอกว่ามีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะคะ

วันที่สิบสามเข้ามามากที่สุดค่ะ ครับ

ก็เรียกว่ากระจายไปยังสนามบินต่าง

ซึ่งอันดับหนึ่งก็ยังคงเป็นภูเก็ต
สนามบินภูเก็ตยังมีนักท่องเที่ยวเข้าไปเยอะที่สุดนะคะ

เอานักท่องเที่ยวเข้ามาสี่หมื่นกว่ารายเนี่ย

ครับผม ห้าสิบสองราย

ทีนี้อีกหนึ่งจังหวัดที่เขามีการนำร่องท่องเที่ยว

ที่นี่เขาก็มีการเปิดนำร่องท่องเที่ยวแล้ว

หัวหินเลยเทศบาลเมืองหัวหินเลย

อันนี้เป็นแบบว่ามาจากกลุ่มประเทศความเสี่ยงต่ำ

สำหรับคนที่จะเข้ามาในเมืองไทยเป็นอย่างไรกันบ้าง
เพราะว่าตั้งแต่ต้นที่มาเปิดมาเลยประเทศอะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็มีบอกอยู่แล้วว่า

ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างก็ส่งมาบอกเรากันได้นะคะคุณผู้ชม

อีกอันหนึ่งถ้าพูดถึงเรื่องโควิด
ก็ต้องคู่กับเรื่องของประกันโควิด

โอ้โหเรียกว่าเป็นข่าว

ในช่วงแบบว่าวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ
เลียงมาจนถึงวันนี้เองเลยทีเดียวนะคะ

เรื่องเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่สิบสามเมษา
สิบสามพฤศจิกาค่ะไม่ใช่เมษานะคะ
เขาก็มีแบบว่าลูกเพจมาร้องเรียนนะคะ
ส่งไปหา คนที่เป็นลูกค้าเนี่ย
เสนอแนวทางการคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของผู้เอาประกัน
เพื่อไม่ให้ได้รับผลกระทบสภาพคล่องของทางบริษัทนะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าใครซื้อบริษัทใครซื้อประกันของบริษัทนี้
บอกว่าเนี่ยไม่ได้แล้วเราไม่ได้มีการจ่ายเจอ

เออเจอแล้วไม่จ่ายไม่จบอะค่ะ
คือบังคับเหมือนประมาณว่าให้ยกเลิกกรมทันโควิด
แบบเจอจ่ายจบ แล้วก็ให้เปลี่ยนอ่าฮะ
มีแบบว่าข้อทั้งหมดสี่ข้อด้วยกัน
ที่บอกเอาคุณไล่เลี่ยงกันไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นสี่ข้อนี้

ที่หนึ่งบอกว่าเปลี่ยนเป็นประกันภัยโควิดแบบโคม่า

ที่สองบอกว่าเปลี่ยนเป็นประกันอุบัติเหตุค่ะ
ส่วนบุคคลให้ทุนประกันเนี่ยสิบเท่าเลยอันนี้
หรืออันที่สามบอกว่าเอาล่ะคุณยกเลิกกรมทันไปเลยไหม
แล้วเราก็จะจ่ายคืนให้ตามที่คุณแบบว่าจ่ายเรามา
สมมุติจ่ายเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเราก็จ่ายให้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ไม่นับวันและเวลาตั้งแต่ซื้อประกันมา

อีกข้อหนึ่งเปลี่ยนเป็นประกันภัยประเภทอื่น
แล้วก็แบบว่าให้ส่วนลดไปลดราคาได้เป็นแบบนี้

ทีนี้เนี่ยพอเจอแบบนี้เข้ามาคนก็ร้องเรียนไปยังคอปภแล้วค่ะ
ว่าเจอจ่ายจบตอนนี้มันไม่จบเลยอะแล้วยังไงกันดีค่ะ

อย่างที่บอกนะคะซึ่งล่าสุดเอง
ทางเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริม

หรือเรียกสั้นว่าคอปภเนี่ยค่ะ

คุณสุธิพลทวีชัยการก็มีการหารือกับทางสมาคม
แล้วก็กรรมการบริหารสมาคมรวมถึงบริษัทต่าง
ที่แบบว่าทำประกันวินาศภัยที่เสนอขายให้กับลูกค้าเนี่ยค่ะ
ที่บอกเจอจ่ายจบเนี่ยยังไงกัน
หารือแล้วเขาบอกว่าเห็นชอบเรื่องของแนวทางการแก้ปัญหาร่วมกัน
ก็คือว่าให้บริษัทเสนอขายประกันโควิดชนิดใหม่
ทดแทนประกันแบบเจอจ่ายจบได้

คือเหมือนที่ทางบริษัทนี้เสนอมานะคะ

คือห้ามยกเลิกประกันโควิดแบบเจอจ่ายจบ

วันนี้เราไม่นี่เรายกเลิกเลยทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ
แล้วก็ต้องได้รับการยินยอมจากผู้ทำประกันเท่านั้น

ต้องเป็นความสมัครใจทั้งสองฝ่ายค่ะ

ไม่สามารถบังคับให้เปลี่ยนประกันได้

หากผู้เอาประกันถูกบังคับโดยไม่สมัครใจ
อันนี้สามารถร้องเรียนมายังคอปภ.

บอกว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง

บริษัทประกันขายประกันโควิดออกไปเนี่ยค่ะ

เป็นประกันโควิดแบบเจอจ่ายจบเนี่ยค่ะ

และในจำนวนนี้ยังมีผลบังคับอยู่ที่เจ็ดล้านกรมทันด้วยกัน

ล้านก็คนละเก้าเก้าเก้านี่ก็

เขาก็ต้องมีการคำนวณความเสี่ยงอยู่แล้ว
ถ้าสมมุติว่าคุณมีเงินอยู่ที่ตัวคุณอยู่เท่านี้

เราสามารถที่จะขายประกันนี้ออกไปได้เท่าไหร่

เพราะในกรณีที่สมมุติมีคนเคลมประกันคุณเข้ามาอย่างนี้

ขายใหญ่เลยไง โอ้ ใช่ เสนอนู่นเสนอนี่

คนก็เชื่อคนก็อยากจะดูแลสุขภาพตัวเอง

พอทำไปเสร็จแล้วมันเกิดปัญหาแบบนี้เนี่ย

ความเสี่ยงมันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่มีใครบอกได้ว่าตอนนั้นโควิดจะมากหรือน้อย
แต่ถ้าสมมุติว่าเราเป็นประชาชน

พอกลายเป็นว่าโควิดระบาดเยอะ

กลายเป็นว่าบริษัทอ้าวจ่ายไม่ได้

แต่ยังไงก็แล้วแต่มันไม่ควรทำให้กระทบ
ต่อคนที่เขาซื้อประกันคุณไป

หรือว่าตกลงกับทางลูกค้าประกันว่า
จะต้องแบบมีการยืดแบบยืดระยะเวลาผ่อนจ่าย

เป็นการแบบถั่วคือเหมือนช่วยทางนึง
แล้วก็ผู้ที่ซื้อประกันก็ต้องอะ

เข้าใจได้ถ้าสมมุติว่าคนที่แบบซื้อประกันไปเสร็จแล้ว

แต่คนที่เคยเป็นโควิดแล้วหายแล้วเนี่ย
เขามีภาวะความเสี่ยงการเสียชีวิตมาด้วย
ครอบครัวเป็นโควิดแล้วเสียชีวิตด้วย
คุณจะไปบอกได้ยังไงว่าแบบเอาซื้อมาเสร็จปุ๊บ
แล้ววันนี้ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนเป็นกรณีนี้
บอกว่าจากซื้อปกติเป็นประกัน
ถ้าเกิดติดโควิดคุณได้เงินเลยถูกต้องไหม

ถ้าสมมติเปลี่ยนเป็นข้อแรกพี่คิดสภาพสิ กรณีแบบเจ็บป่วยขั้นสุดแบบ โคม่า ให้ไปเลือกข้อนี้แล้วเราจะยังไงดีถึง ทุนประกันห้าเท่าแต่เราในในกรณีนั้นเราเจ็บป่วยหนักมากเราจะได้ใช้ตรงนี้ไหม ถูกไหม อืมขั้นสุดท้ายอ่าใช่ ถูกอือฮึ แล้วระยะระยะเวลาที่กว่า
จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันจะได้ใช้เมื่อไหร่ ก็อย่างที่บอกไปค่ะอย่างสี่
ข้อนี้สุดท้ายแล้วมีให้เลือกเลือกได้แต่ต้องเป็นความสมัครใจถ้าสมมุติผู้เอาประกันบอกว่าไม่ฉันจะคงระบบแบบเดิมที่เราเคยทำอย่างนั้น บริษัท ฮะ
ประกันก็ต้องยอมค่ะเพราะอันนี้เป็นความสมัครใจของทางทางผู้ซื้อประกัน แล้วทางระบบกฎหมายเขาก็ออกมาแล้วด้วยว่า
มีความผิดด้วย ใช่ดังนั้นคุณบังคับไม่ได้
ถ้าให้แบบว่าสิทธิ์เปลี่ยนเป็นกรมฐานประกันอุบัติเหตุ
ส่วนบุคคลฉบับใหม่ทุนประกันสิบเท่า

เขาอาจจะมีประกันอยู่แล้ว อาจจะมีประกันอยู่แล้ว
นะครับผมแล้วก็ถ้าคืนเงินให้เต็มจำนวนร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
ก็เหมือนกับว่าอาเสียไปแต่เราก็ไม่รู้ว่า
บางคนก็อาจจะไม่อยากทิ้งประกันนี้เหมือนกันไง
แล้วยังไงอะไรอย่างนี้ นะครับ
แต่ห้ามบังคับอย่างเดียวเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
มีแบบว่าโควิดที่เรียกว่ากลายพันธุ์ที่ฝรั่งเศสบอกว่ากลายพันธุ์แต่ยังไม่เคยพบเจอสายพันธุ์นี้มาก่อนเลย

เขาไปพบที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่ทางฝรั่งเศส

เป็นโควิดสายพันธุ์ที่แบบเรายังไม่เคยพบเจอกันมาก่อน

ใช่ที่ฝรั่งเศสช่วงปลายเดือนตุลาคม

แต่ว่าไปพบที่ประเทศอื่นในยุโรปด้วย
ก็คือมีทั้งอังกฤษสวิตช์สก๊อตแลนด์นะคะอิตาลี

นักวิจัยเขาบอกว่ายังไม่รู้ว่าสายพันธุ์นี้เนี่ยค่ะ
จะรุนแรงมีการติดเชื้อที่แบบง่ายกว่าเดิมไหม

จากการที่มีการฉีดวัคซีนยังไม่ทั่วถึง
ก็เลยก่อให้เกิดการกลายพันธุ์อันนี้เป็นต้นนั่นเอง
อันเก่าก็ยังไม่เคลียร์ อันใหม่ก็มาอีกแล้ว ใช่ แล้วเราก็เปิดประเทศแล้วนะคะมันก็เป็นไป

นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศก็อาจจะอยากมาเที่ยวเมืองไทยของเราล่าสุดเพิ่งไปสมุยมาค่ะเพิ่งกลับมาวันนี้เลย

ถ้าเทียบกับเมื่อปีที่แล้วช่วงหนึ่ง
ประเทศไทยเราค่อนข้างแบบมากอะค่ะ

ภูเก็ตนี่อย่างที่บอกนักท่องเที่ยวเข้ามา
เยอะมาก ถูกต้องแล้วก็มีการตรวจการอย่างดีแล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้ธรรมชาติแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มากนะครับ อันดับที่หนึ่งเลย
แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วคนก็จะระมัดระวังในการที่จะดูแลตัวเองด้วย
ของพี่เช้าไปนี่คือส่วนใหญ่ก็อยู่ที่โรงแรม
แล้วก็สั่งอาหารทานที่โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางวันก็ออกเรือไปวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีการลงทะเบียนทั้งขาไปแล้วก็ขากลับนะครับผม
เพราะฉะนั้นก็เฝ้าระมัดระวังอย่างต่อเนื่องนะสำหรับคุณผู้ชมอย่าชะล่าใจ
ใช่ถ้าออกแบบเดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนตอนนี้หลายที่เปิดให้นักท่องเที่ยว
หรือว่าตัวแบบคนไทยด้วยกันเองสามารถที่จะไปเที่ยวได้แล้ว
ก็อย่าลืมป้องกันตัวเองดูแลตัวเองด้วย
ถูกต้องนะครับก่อนโควิดจะกินปอดขอนอนกอดแล้วกินตับนะครับผม
แม่คำคมวันนี้ก็ต้องมาด้วยนะคะ

โอ้โหดัง มากนะตอนนี้ดังมาก จริงๆ เป็นไง เป็นไงตอนนี้พี่โดมดังแล้ว

ไฟล์
นุ่มหอมยาวนานไร้กลิ่นอับชื้น
เอาละครับผมกลับมายืนต่อกับข่าวใส่ไข่นะครับ
อัปเดตเรื่องราวของแท็กซี่หัวร้อนกันบ้าง
นะครับผมคุณผู้ชมอาจจะได้เห็นไวรัลคลิปนี้ไปแล้วนะครับ
แท็กซี่หัวร้อนครับไล่ผู้โดยสารลง
เพราะว่าไม่ยอมขึ้นทางด่วนนะฮะ
ได้คันใหม่ยังตามมาราวีครับ
นี่ครับผมฮะเพจอยากดัง

ตอนแรกเนี่ยโรงแรมเรียกรถแท็กซี่ให้ครับ
แต่พอผมขึ้นไปเนี่ยเขาถามว่าขึ้นทางด่วนไหม

เขาบอกถ้าไม่ขึ้นจะส่งรถไม่ทัน

ทั้งที่เส้นวิภาวดีก็สามารถไปได้
คุณจะมาฉกฉวยโอกาสแบบนี้เหรอมันไม่ใช่
นะฮะไปดูคลิปก่อนไหมฮะ นิดนึงค่ะ ไปพูดอย่างนี้เลยไง
เป็นไร ปิดประตู เอาปิดประตูแล้วพี่ไป ต้องบอกว่ามันจะร้องเรียน ก็บอกว่าไม่ไปก็ไม่ขึ้นทางด่วน

ให้ เอาเอาเอา มันบอกให้ไปส่งแล้วส่งแล้ว

ขึ้นรถคันอื่นหมายความว่า
นั่งคันใหม่แล้วเนี่ยเขาไม่ยอม
โดยฝ่ายผู้โดยสารก็บอกว่าตนต้องรีบไปสนามบิน
ฝ่ายโชเฟอร์ของแท็กซี่คันใหม่ก็ยังพยายามใจจราบอกปิดประตูปิด
ไปเพราะว่าต้องรีบไปส่งผู้โดยสารครับผมนี่ก็เป็นแบบนี้นะคะ
นะผู้โดยสารเขาบอกว่าผมมีสิทธิ์เลือกครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็หัวร้อนฮะทิ้งผมกลางทางหน้าศูนย์ศิริกิจนะครับ
ผมจะเรียกแท็กซี่คันอื่นให้นะฮะแต่ไม่มีใครไป
จนมีลุงแท็กซี่คนนึงเนี่ยที่เห็นตามคลิปเลย
เขาไปส่งผมนะครับแต่มันก็เดินกลับมาขู่
ก็คือคันแรกเนี่ยเดินกลับมาคุยอย่างที่น้องรถเมย์บอก
เองร้องเรียนไปแล้วใช่ไหมจะเอาไงจะจบไม่จบ
ทั้งที่ผมเนี่ยต้องไปมรังสิตไปตรวจโควิดนะครับแล้วก็ไปดอนเมือง
บินกลับบ้านเวลาสี่โมงเย็นนะครับสามสิบนาที
สุดท้ายก็ตามนะฮะที่เห็นมันถ่ายรูปผมถ่ายป้ายทะเบียนรถลุงอีกคันหนึ่ง
แล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยก็โทรตามพวกฮะให้ลงมาตรงบริเวณนี้นะครับ

ตอนนี้ผมร้องเรียนไปยัง หนึ่งห้าแปดสี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

กระทรวงคมนาคมแจ้งว่าตามที่สื่อออนไลน์เนี่ยได้เผยแพร่ข่าว
กรณีคนขับรถแท็กซี่หมายเลขทะเบียนททหารหอหีบนะครับ
กรุงเทพมหานครนะครับให้ผู้โดยสารเนี่ยลงจากรถระหว่างทาง
แล้วก็แสดงกริยาไม่สุภาพในระหว่างใช้บริการ
เพื่อเดินทางไปยังมหาวิทยาลัยรังสิต
เนื่องจากไม่พอใจที่ผู้โดยสารไม่ยอมขึ้นทางด่วนครับ
ทางกรมการขนส่งทางบกนะฮะจึงได้เรียก
ผู้ขับรถนะฮะคันดังกล่าวเนี่ยมาสอบส่วนข้อได้จริง
โดยผู้ขับรถคนนี้ก็คือนายวิทองศรีงามนะครับ
ให้การว่าอยากให้ผู้โดยสารเนี่ยขึ้นทางด่วนไปมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ
จากเห็นว่าผู้โดยสารจะไปขึ้นเครื่องที่สนามบินดอนเมือง
กลัวว่าจะไม่ทันเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ให้ผู้โดยสารเนี่ยลงจากรถและไปขึ้นรถคันอื่นนะครับ
กองตรวจการขนส่งทางบกก็พิจารณาแล้วเห็นว่าการกระทำดังกล่าว
ผู้ขับรถเนี่ยมีความผิดตามพระราชบัญญัติรถยนต์นะพุทธศักราช
จึงได้ดำเนินการลงโทษดังนี้ครับ
เปรียบเทียบปรับนะฮะในอัตราสูงสุดนะ
ข้อหาให้ผู้โดยสารลงจากรถก่อนถึงที่หมายนะครับ
และแสดงกิริยาในลักษณะไม่สุภาพต่อผู้โดยสารครับ
ตามมาตรานะครับห้าสิบเจ็ดนะฮะ
แล้วก็มาตราห้าสิบเจ็ดฉอฉิงนะครับเป็นเงิน สองพัน บาท
ก็คือพักใช้ใบอนุญาตขับรถเป็นเวลาหนึ่งเดือนครับ
พร้อมทั้งส่งเข้ารับการอบรมเกี่ยวกับเรื่องมารยาท
ในการให้บริการผู้โดยสารที่ดี

ในการขับรถเป็นเวลาสามชั่วโมงนะครับ
และกำชับให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดต่อไป
ปรับเรียบร้อยแล้วก็ส่งเข้าไปอบรมเรียบร้อยแล้วครับ
นะฮะโอ้โห คือเป็นแบบนี้
พี่ผัดไทยสวัสดีไม่ใช่นะน้อง

เพราะว่านี่เหมือนเปลี่ยนจากพี่ผัดไทยเป็นมิ้นท
อย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็วเลย
ตกใจเลยนะถ้าพี่มดกระโดดมานั่งตรงนี้ทัน

เคยแต่ว่ารถเมย์ไม่ชอบกลิ่น ไม่ชอบกลิ่นที่แบบทอด อ๋อไม่ชอบกลิ่น เลยครับ

นี่ไงอันนี้แปลว่าของชอบจริง
ชอบจริง คือหลายคนชอบทานตั๊กแตนมากแล้วล่าสุดเนี่ยน่าจะเป็นข่าวดี
เพราะว่าไม่ใช่แค่คนไทยแต่ทั่วโลกก็คือจะกินตั๊กกะแตนได้อย่างอร่อยมากขึ้น

รับรองให้ตั๊กกะแตนเนี่ยเป็นอาหารทางเลือกอนุญาตให้กินได้
ซึ่งการรับรองนี้เป็นส่วนหนึ่งของแนวทางการพัฒนาระบบฟาร์ม
แล้วก็ถือว่าเป็นการมีแหล่งอาหารที่ยั่งยืนสำหรับมนุษย์
คือช่วงระยะหลังประมาณสักสองปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
การใช้แมลงเป็นอาหารทางเลือกเนี่ยมันบูมมาพักหนึ่งแล้วในเมืองนอก
มันมีการแบบวิจัยศึกษากันจริงจัง
บ้านเราก็มีพวกหนอนไหมพวกอะไรอย่างเงี้ยที่เราเริ่มทำกันเป็นส่วนประกอบของอาหารอ่าค่ะ
หรือว่าแบบใช้เป็นตัวแบบตัวสัตว์ตัวนั้นเลยตัวแมลงตัวนั้นเลยอะไรอย่างนี้

ใช่ค่ะซึ่งเขาบอกว่าตะกะแตนที่อนุญาตให้รับประทานได้เนี่ยไม่ได้มีแบบ
ไม่ใช่ว่าตั๊กกะแตนสายพันธุ์ไหนก็กินได้
หรือว่าอยู่ในระบบนิเวศที่มันหลากหลายแบบเจอได้ง่ายทั่วไป
ไม่ใช่พวกตั๊กกะแตนหายากอะไรแบบนี้นะคะ
แต่สิ่งสำคัญเขามีข้อแม้ถ้าจะเอาไปขายที่สหภาพยุโรป
ถ้าจะเอาไปขายที่นั่นเนี่ยอันดับแรกต้องเด็ดปีก

คือบางคนอย่างบ้านเราอย่างนี้มันมาทั้งตัว
เคี้ยวไปก็ขาทิ่มคอที่เคยเจอป่ะคะ เจอ
มันเคยเป็นข่าวแบบฝรั่งเขามาเที่ยวบ้านเราแล้วกินแล้วคนขาทิ่มไง ใช่ อ่าฮะ แต่พี่ชาวจะเด็ดส่วนขาแล้วก็จะกินส่วนน่อง ฮะเดี๋ยว พี่แยกขากับน่องเลยเหรอคะพี่ อ่าใช่มันจะมีน่องน่องเรียวๆมาก่อน

คือรถด่วนใช่ไหมคะ อันนั้นก็โปรตีนสูงเหมือนกันอะไรแบบนี้ อ่าถูกต้อง
แต่เขาบอกว่าคนที่แพ้พวกกุ้งกล้างปูต้องระวัง
เพราะว่ามันอาจจะมีสารใกล้เคียงกันแล้วกระตุ้นให้เกิดการแพ้ได้เหมือนกันก็ต้อง
ต้องดูเช็คตัวเองกันด้วยนะคะครับผมแล้วเขาก็บอกว่า
ก่อนหน้านี้มีด้วงหนอนนกแต่มิ้นไม่เคยเห็นว่าด้วงหนอนนกหน้าตาเป็นยังไง
ด้วงหนอนนก เออด้วงหนอนนกคือเป็นไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นด้วง
หรือเขาจะเป็นนอนหรือเขาจะเป็นนกเขาจะเป็นอะไรก่อน
อาจจะเป็นด้วงที่แบบว่าเป็นตัวหนอนนะฮะ
ด้วงแล้วเป็นตัวหนอนด้วย แล้วนกชอบกิน

หนอนไหมหรือเปล่าพี่ชาวว่าคล้ายหนอนไหม
มันน่าจะเป็นตัวด้วง ใช่ป่ะคะ อ่าฮะ อือฮึ
จะรู้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมส่งทวิตเตอร์มาหาเรา แล้วเขาบอกว่าอีกหนึ่งเมนูไม่ใช่เมนูอีกหนึ่งแมลง ด้วงหนอนนก
ก็คือจิ้งหรีดทองแดงลาย โอ้โห เออชื่อเขาเฟี้ยวเหมือนกันนะ อื ม ฮะ จิ้งหรีด
แยกประเภทไปเป็นทองแดงลายด้วย โอ้โห ใช่ค่ะ อันนี้ก็ต่อไปนี้ถ้า
ใครชอบทานตะกะแตนไปยุโรปก็ อาจจะแบบไปหาเจอได้หรือ
บางทีส่งออกไปเลยจ้า เออนั่นน่ะสิ เนาะเดี๋ยวนี้ของบ้านเรา
ยากแล้วป่ะคะ ก็ยังมีค่ะเดี๋ยวนี้มันจะกลายเป็นแบบตามธรรมชาติ
จะไม่นี่หาเลี้ยง เลี้ยงเยอะมากมีเลี้ยงเยอะมากเลยตอนนี้
ล้ายรถด่วน มันไม่คล้ายเลยนะมันเหมือนเลย เนี่ยให้ เหมือนรถด่วนเลย เหมือนรถด่วนเลย

ผู้ชมดูนะฮะ นะครับ ดูภาพนะครับอย่าดูโทรศัพท์ ด้วงหนอนนก สรุปมันก็เป็นหนอนอะสิ ด้วงหนอนนก

ฟิล์มอีกเหรอคะ ครับผม เดี๋ยวข้างหน้าไม่เท่าไหร่ลองหันหลังนิดนึง

สปอนเซอร์อยากเข้าเข้าได้นะครับด้านหลังนะฮะ
ครับผมขอบคุณมากครับนี่ฮะด้วงหนอนนกครับ อ๋อ

นี่ค่ะก็แมลงไทยก็เราจะเริ่มไปทั่วโลกแล้วนะคะ
นะครับ นะฮะร้านโทรศัพท์ไหนติดต่อมาได้นะฮะส่งข้อความมาเลยนะครับ หน้าจอไม่ไหวแล้วฮะ ต้อง

ถามพี่มดถามพี่มดดำเพราะว่าคนนั้นมีโทรศัพท์นะได้อยู่

อืมนั่นเราก็ซื้อเอาก็ได้นะ

แก๊สหัวเราะกลับมาระบาดแล้ว
ถูกต้องครับก่อนหน้านี้เนี่ยเคยระบาดไปหลายรอบแล้วในบ้านเรานะครับ
นั่นคือแก๊สหัวเราะระบาดอีกแล้วเสี่ยงเกิดโรคหัวใจเฉียบพันธุ์นะครับ
แล้วก็มีอาการต่อมาก็คือหูแว่วประสาทหล่อนั่นเองนะครับ
หรือเขาจริงเขาใช้รถยนต์นะเจ้าแก๊สตัวนี้นะครับ
เพื่อเพิ่มความเคลิบเคลิ้มสงบแล้วก็ทำให้หัวเราะนะครับ
ทีนี้เนี่ยร้านเขาก็จะเอาแก๊สตัวนี้เนี่ยใส่เข้าไปในลูกโป่งฮะ
แล้วก็พอสูดดมเข้าไปเนี่ยจะมีอาการเคลิบเคิ้ม
เริ่มคิดอะไรไม่ออกแล้วก็หัวเราะกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ถ้าสูดดมในพื้นที่ปิดเนี่ยจะทำให้เสี่ยงต่ออาการสลบได้นะครับ

แล้วมันจะค่อยค่อยคลายตัวแต่ปัญหาคือถ้าบางคนเนี่ย
ใช้ต่อเนื่องกันเป็นประจำนะครับกล้ามเนื้อหัวใจอาจจะขาดออกซิเจน
แล้วก็ขาดเลือดฮะเป็นโรคหัวใจเฉียบเป็นโรคหัวใจเฉียบพันทันทีก็ได้นะครับ
ประสาทหลอนหูแว่วอาจเดินออกจากไปกลางถนน
แล้วก็รถชนหรือว่าเฉียวได้

เฉียบพันธุ์ก็มีอย่าหาลองมันกลับมาระบาดอีกแล้วนะครับ
ทั้งนี้เนี่ยก๊าซหัวร้อนเนี่ยผู้จำหน่ายจะมีความผิดตามพระราชบัญญัติยานะครับ
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบนะครับมาตราสิบสองว่าด้วย
ห้ามไม่ให้ผู้ใดเนี่ยผลิตหรือขายหรือว่า สั่งเข้ามาในราชอาณาจักรหรือยาแผนปัจจุบันนะครับ
ยกเว้นแต่จะได้รับอนุญาตแล้วก็จากผู้อนุญาตมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
พอสูบเข้าไปเสร็จแล้วเสียงมันจะเปลี่ยนด้วย
บางทีคนชอบเล่นที่แบบเออเสียงมันจะเล็กลงเขาบอกว่าจริงมันใช้ทางการแพทย์ได้ด้วย
เวลาเหมือนแบบใครที่กลัวหมอฟันอะไรอย่างเงี้ยเด็กเขาก็จะเหมือนจะให้แบบดมนิดนึงเพื่อจะได้ผ่อนคลายขึ้น
แต่ว่ามันก็ต้องใช้แบบแพทย์เป็นคนจัดการ ใช่นะครับผม
อันนี้ก็คือเอามาแบบระบาดขายตามสถานที่ท่องเที่ยว
อันนี้ก็อันตรายถ้าใช้ในปริมาณมากเกินไปนะครับ

ไปดูอีกเรื่องหนึ่งคุณครูคนเดียวควบสี่ตำแหน่งอะค่ะ
แม้กระทั่งการเซ็นอนุมัติยังเป็นครูคนนี้ต้องเซ็นอนุมัติเอง
ก็คือทั้งโรงเรียนแล้วมีอำนาจมากสุด

ทั้งโรงเรียนมีคุณครูอยู่สองคน สอง โอ้โห

เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากทีเดียวนะคะ
บอกว่าเป็นคุณครูที่อยู่ในโรงเรียนอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสะแก้ว
ได้โพสต์รูปภาพเอกสารเรื่องของการแต่งตั้งและมอบหมายการปฏิบัติหน้าที่ราชการของบุคลากรภาคเรียนที่สอง
โดยพบว่ารายชื่อของคุณครูที่ถูกแต่งตั้งทั้งหมดเนี่ยค่ะก็คือคนนี้ นางสาวพรพิมลทั้งสี่ตำแหน่งเลยค่ะ
ยังพบว่าผู้ที่เซ็นรับรองเอกสารก็คือนางสาวพรพิมลตำแหน่งครูผู้ช่วยเช่นเดียวกัน
ที่กำลังควบตำแหน่งรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนด้วยนะคะคือเขาควบทั้งหมดสี่ตำแหน่ง
มีทั้งหัวหน้ากลุ่มบริหารงาน แล้วก็หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการนะมีงานบุคคลงานงบประมาณ
แล้วก็หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไปโอ้โหสี่ตำแหน่งนี้ควบหมดเลยค่ะ
ก่อนจะอธิบายเพิ่มเติมบอกว่าโรงเรียนที่เธออยู่เนี่ยค่ะมีคุณครูอยู่สองคนนักเรียนสี่สิบคน
ตอนนี้กำลังรอทางเขตเนี่ยจัดสรรอัตรากำลังครูอยู่ด้านผู้อำนวยการโรงเรียนเองอะก็เพิ่งย้ายออกไปค่ะ
กลับไปภูมิลำเนาเมื่อตุลาคมที่ผ่านมาแล้วก็กำลังรอผอคนใหม่มาบรรจุ
ก็เลยต้องเป็นคนเซ็นเองอนุมัติเองด้วย ขณะเดียวกันในโลกออนไลน์ก็หันมาจี้ประเด็นนี้กันอย่างร้อนแรงมากจริงๆอะนะคะ ฮะ ว่าทำได
คือแฮชแท็กขึ้นมาถามว่าทำไมครูไทยอยากลาออก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานครูที่แบบว่าเกินหน้าที่ อืม
เพราะว่าต้องมาทำงานแบบทำเอกสารประเมินคุณภาพซึ่งก่อนหน้านี้เรามีการเล่าเรื่องนี้กันไปแล้วนะคะ
รายหนักถึงขั้นต้องทำงานเสิร์ฟอาหารเลี้ยงต้อนรับแขกผู้ใหญ่ก็มี
ไปจนถึงช่วยเหลืองานส่วนตัวเพราะว่าผู้บริหารใช้อำนาจในทางที่ผิด
ทวิตเตอร์ก็เลยพุ่งขึ้นเร็วมากทีเดียวนะคะแล้วก็มีไล่เลียงปัญหาต่างที่เกิดขึ้นมา
อกจากนี้เนี่ยเขายังมีการชี้ไปถึงปัญหาเรื่องของค่าตอบแทน
ค่าตอบแทน สำหรับ ข้าราชการ ครูเนี่ยค่ะ คือไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิต สี่ ตำแหน่งนี้เท่าไหร่ฮะรถเมล์ฮะครับผม
อย่างเช่น ข่าวรับสมัครครูเนี่ยให้เงินเดือน หกพันห้าร้อย บาท

แต่ก็มีอดีตครูเกษียณออกมาโต้แย้งค่ะ
บอกว่าเด็กสมัยใหม่เนี่ยมัวแต่เลือกงาน
ที่เมื่อก่อนคุณครูได้เงินเดือนแค่สองพันห้าร้อยบาท
ก็สะท้อนให้เห็นภาพของบุคลากรเก่าแก่
บอกว่าไม่เคยสนใจสภาพสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงไป
ตลอดจนมองข้ามปัญหาที่เกิดขึ้น
แล้วก็ยังส่งต่อมรดกปัญหาเหล่านี้
มาให้รุ่นครูในปัจจุบันนี้อีกซึ่งจริงก็อย่างที่บอกไปเนอ
เรื่องของแบบค่าครองชีพต่างสมัยก่อนกับปัจจุบันนี้

หลายคนก็ตั้งประเด็นว่าเอาแล้วถ้าเงินเดือนครูเนี่ยหกพันห้าร้อยบาทเนี่ยจะใช้ชีวิตได้ไหมนะอย่างนี้
คือจริงเรื่องนี้เขาพูดกันมานานมากแล้วแบบพวกเรื่องของเงินเดือนค่าราชการโดย
เพราะครูที่บอกว่าเป็นคนที่จะต้องเป็นแม่พิมพ์ของชาติ
ในการที่แบบสอนอนาคตของชาติไปแต่โอ้โหงานมันหนักเหลือเกิน ใช่
คืออย่างอันนี้ควบสี่ตำแหน่งเพราะว่าคุณครูในโรงเรียนมีแค่สอง
แล้วก็รอทางเขตจัดสรรครูที่จะเข้ามาอีกอย่างนี้
ก็กลายเป็นว่าตอนนี้คือต้องรับผิดชอบทุกอย่างเองหมดเลย
ทำงานดั่งขุนเขานะฮะเงินเบาเท่าขนนกนะครับ จัดให้คุณครูนะฮะ
แต่นี่คือมีการประชุมงบประมาณก็ต้องเรียกประชุมตัวเองด้วย
ทำเองหมดเลย เรียกประชุมตัวเองว่าเออเอา ส่งจดหมายหาตัวเอง วันนี้มีประชุมนะแบบนี้
อนุมัติตำแหน่งยังเป็นคุณครูคนนี้เซ็นเองเลยล่ะค่ะ
แต่นี่ก็รอผู้อำนวยการใช่ไหมน้องเมย์ อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งก็ได้ครับ รอผู้อำนวยการมาบรรจุอีก

เป็นกำลังใจให้คุณครูทุกท่านนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ให้หน่วยงานต้นสังกัดด้วยแล้วกัน
ในการจัดการเรื่องของงบเงินเดือนคุณครู
เพราะก่อนหน้านั้นเคยมีข่าวของคุณครูที่แบบว่าลาออกใช่ไหมขอลาออกที่แบบว่า
เขาบอกว่าเขาไม่เหมาะสมที่การจะเป็นคุณครูเขาก็ไม่อยากกินเงินเดือนของรัฐอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าอันนั้นเรื่องของการประเมินไงต้องการแบบเป็นคุณครูต้องมีเวลาว่างจัดสรรเอามาเพื่อประเมินคุณภาพอีกอย่างนี้
เขาก็รู้สึกว่าในในการทำหน้าที่ของคุณครูบางทีอะไรบางอย่างที่มันแบบตัดออกไปได้จะได้ใช้เวลาเหล่านั้นเนี่ย
มาหาข้อมูลเตรียมการสอนให้กับลูกศิษย์ดีกว่าไหมอย่างนี้ไงมีประเด็นนี้มาก่อนแล้ว
จริงเดี๋ยวนี้เทรนด์พวกโฮมสกูลมาแรงมากแล้วนะคะคือถ้าเป็นโฮมสกูลแบบนี้จริงๆโรงเรียนเนี่ยน่าจะต้องแบบกังวลใจแล้วนะ
เพราะว่าถ้าครูไปสอนที่บ้านได้แล้วถ้าหลายครอบครัวเขาเลือกให้ลูกเรียนที่โฮมที่บ้านเป็นโฮมสกูลแบบนี้
โรงเรียนก็จะนักเรียนน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะ ถูกต้องนะครับเป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกๆท่านเลยนะครับ
อีกกรณีหนึ่งค่ะอดีตภูมิกับโจ้เราตามข่าวมาให้แล้วนะคะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาอัปเดตช่วงหน้าค่ะสักครู่เดียว พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่ โอ้โห
ดูเรื่องของอดีตผู้กำกับโจ้จริงเราก็ตามมาเป็นระยะระยะล่าสุดก็คืออย่างที่รู้ไปแล้วว่าเขาแจ้งข้อหาหนัก
แล้วโทษเนี่ยจริงในข้อหานักมันก็จะมีโทษให้เลือกว่าจะเป็นจำคุกตลอดชีวิตหรือว่าประหารชีวิตใช่ไหม
แต่ว่าในกรณีของคดีอดีตภูมิกับโจ้กับพวกเนี่ยสารลงมาเลยว่าโทษประหารสถานเดียว
คือเขาไม่เลือกที่จะลงจำคุกตลอดชีวิตให้แต่ทีนี้มันประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะเรื่องที่ว่าจะฝากขังผลัดสุดท้ายทันไหม
จะสั่งฟ้องทันไหมเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะได้รับการปล่อยตัวคนก็เลยมีการคุยกัน
คือเรื่องนี้เนี่ยพนักงานอายการเนี่ยยื่นคำร้องฝากขังผลัดที่เจ็ดไปแล้วนะคะ
สำหรับแก๊งของอดีตผู้อำกับโจ้พันธ์ตำรวจเอกทิติสันเนี่ยค่ะ
แล้วก็ร้อยตำรวจโทธรณินมาศวรรณาซึ่งกำหนดฝากขังผลัดสุดท้ายเนี่ย
สิบแปด พฤศจิกายนนี้จะครบ แปดสิบสี่ วัน และแม้อัยการจะยื่นคำร้องฝากขังไปแล้ว ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าสั่งฟ้องไม่ทันไม่ทันสิบแปดพฤศจิกายน ยังไงฮะ
ต้องปล่อยตัวตามกฎหมายค่ะคือเพราะมันคือการฝากขังถูกไหมคะ
คือมันจะคือตอนนี้เขาเป็นผู้ต้องขังใช่เขายังไม่ถึงขั้นเป็นผู้ต้องหา
เพราะว่าอายการยังไม่ได้สั่งฟ้องเป็นคดีถ้าสั่งฟ้องเป็นคดีเรียบร้อยแล้วปุ๊บ
อันนี้ถึงจะสามารถเอาเข้าเรือนจำได้ อันนี้มันเลยเป็นการฝากขังฝากขัง อืม
ฝากขังไปเรื่อยเหมือนที่พี่โรเมฆบอกว่ามันมีกำหนดของเขา ซึ่ง สิบแปด พฤศจิกายนเนี่ยคือวันสุดท้ายแล้ว อ่าฮะ
แต่อัยการอะก็ยื่นคำร้องแล้วก็ก็คือลงข้อหาอะไรมาหมดแล้ว คิดว่าน่าจะทันแหละ น่าจะทันแหละ ครับ อืม ยังไงมัน มันควรจะต้อง ทันนะคะ อู้ ไม่ผัดแรกหลายผัดแล้วอันนี้คือ ฝากขัง ผลัดแรกไม่ค่ะ นี่คือ นี่คือจะ นี่นี่คือผัดที่เจ็ดแล้วค่ะ
แล้วคือ สิบแปด พฤศจิกายนเนี่ยคือมันผลัดสุดท้าย แปดสิบสี่ วัน ถ้าสั่งฟ้องไม่ทันคือต้องปล่อยตัวชั่วคราวก่อน
ก็เลยต้องรอดูคิดว่าคงดำเนินการไม่นานหรอกมั้งวันนี้เราเป็นที่เท่าไหร่แล้วนะคะ
วันนี้สิบห้าค่ะ อีกสามวัน อืมอ่าวันนี้มันติดเสาร์อาทิตย์อะไรยังไงด้วย
ซึ่งสำหรับผู้ต้องหาก็อย่างที่เราเห็นรายชื่อแล้วก็หน้าตาเนี่ยค่ะ
ก็คือแก๊งก็คืออดีตผู้อำกับโจ้ใช่ไหมคะ
มีร้อยตำรวจโทธรณินมาสวันนามีดาบตำรวจวิสุทธิ์บุเขียว
พันธุ์ตำรวจตรีวิโรธดิตทองร้อยตำรวจเอกทรงยศคล้ายนา
ดาบตำรวจกรนิ่มชื่นแล้วก็สิบตำรวจตรีปวินกรคำมาเร็วนะคะ
คือหลายคนก็มีหลายเงื่อนไข ถ้าเราติดตามข่าวกันมา
แต่ละคนก็จะบอกว่าขัดนายไม่ได้ผมไม่รู้เรื่องแต่ผมผมต่อต้านไม่ได้

ใช่เขาก็มาร้องขอความเป็นธรรมกันว่าแบบเออขอความเป็นธรรมให้ผมด้วย
ร้องห่มร้องไห้แต่ว่าคือด้วยภาพที่ออกมา
มันคือหลักฐานที่ชัดเจนว่าคุณอยู่ตรงนั้น
แล้วมันไม่มีการเหมือนกับห้ามหรือว่าอะไรกัน
ศาลเขาก็เลยขออภัยอายการเขาก็เลยต้องส่งคำฟ้องมาแบบนั้น

ว่าคุณเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหน
คุณจะมีส่วนมากน้อยแค่ไหนแล้วคุณจะได้รับความเป็นธรรมที่คุณร้องขอ

ซึ่งก็มีหลักฐานเป็นคลิปอย่างชัดเจนด้วย
ใช่ก็รอดูว่าทันแหละ
อายการสั่งฟ้อง สามวันเนาะ
วัน เป็นยังไงว่ากันไป อันนี้อัปเดตอันไหน อันนี้ภูมิกับโจ้มีอัปเดตมาอีก ท่านแหละ อ่าฮะ
อ่าทีมโฆษกอายการสูงสุดเขาก็แถลงความคืบหน้าสั่งฟ้องคดีเออใช่
เขาก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ย รับสำนวนสอบสวนจากพนักงานมาแล้ว
มีคำสั่งคดีนี้แล้วสั่งฟ้องก็อย่างที่มิ้นบอกไปว่าฟ้องสี่ข้อหานักค่ะ
โทษเป็นโทษประหารสถานเดียวเลยนะคะข้อหาก็คืออะร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นหน้าที่
ร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติในตำแหน่งใช้อำนาจโดยมิชอบ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยทรมานกระทำทารุณโหดร้ายร่วมกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปข่มขืนใจ
โดยใช้กำลังประทุษร้ายอันนี้เป็นข้อหาตั้งแต่แรกๆที่ที่เขาตั้งใจจะสั่งฟ้องกันอยู่แล้ว
แล้วก็เป็นโทษหนักกันหมดเลยนะคะซึ่งตอนนี้ยื่นฟ้องศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางเรียบร้อยแล้วค่ะ อืม ครับผม ครับ นะฮะสามวันเนาะ นั่นแหละนะคะ อีกสามวันเราติดตามกันต่อว่าจะเป็นยังไง นะสำหรับเรื่องนี้ อืม แต่ถ้า แถลงขนาด
มากมายทีเดียวนะคะน้องเชอแตมบอกว่าเป็นแมลงกลุ่มมอดแป้งค่ะวัยที่เหมาะจะนำมากินก็คือตัวอ่อน
อ่อนก็คือหนอนอ่าฮะเป็นนอนใช้สำหรับเลี้ยงนกหรือว่าปลากินเนื้อมีโปรตีนมากนะอ่า

เราพูดถึงเรื่องนี้อยากจะกินหนอนนกคั่วเกลือขึ้นมาจริง

คุณผู้ชมส่งเยอะบอกว่าแมลงอย่างที่บอกไปมีงานวิจัย

บอกนิยมมากด้วยในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
ทำข่าวแมลงนี่ต้องมีข้อมูลกันอย่างนี้นะคะ
นี่ด้วงหนอนนก

เขาก็เลยกินก่อนมันยังเป็นตัวอ่อนอยู่ อย่าให้โตเลยลูก

วงจรมานี่เป็นไข่มาปุ๊บ

ฮะ น่าจะเป็นวงจร

มีกระทะอยู่ด้วยวงจรเขา

ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย

พัดปกคลุมอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้
จะมีกำลังแรงขึ้น๑๐๑๕พฤศจิกายน
ก็คือถึงวันนี้นะคะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาทางใต้เนี่ย

ทำให้บริเวณภาคใต้นั้นมีฝนตกหนักถึงหนักบ้างในบางแห่งนะคะ
ส่วนผลกระทบของน้ำท่วมนี่เกิดแบบฉับพลันเลยทีเดียว
น้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำล้นตลิ่ง
ในพื้นที่เก้าจังหวัดค่ะรวมสี่สิบสองอำเภอหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าตำบล ครับ

ประชาชนได้รับผลกระทบ เก้าพันแปดร้อยหกสิบ ครัวเรือน
มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะสองรายอยู่ที่ชุมพร
ซึ่งปัจจุบันยังคงมีสถานการณ์ในพื้นที่สี่จังหวัด
ไม่ว่าจะเป็นชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราชแล้วก็สงขลาค่ะ

ประชาชนได้รับผลกระทบ เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ครัวเรือน
ในขณะที่อิทธิพลพายุเตี้ยนหมู่พายุไลออนล็อกพายุคมปาสุ
แล้วก็ร่องมรสุมพาดผ่านภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ตอนบนเนี่ย
ตั้งแต่ยี่สิบสามกันยายน ถึงสิบห้าพฤศจิกายน ครับ
ก็ทำให้น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำล้นตลิ่งในหลายพื้นที่นะคะ
โดยปัจจุบันยังคงมีสถานการณ์ในพื้นที่อยู่เจ็ดจังหวัดค่ะ
หนองบัวลำพู อุบลราชธานี สุพรรณบุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี แล้วก็นครปฐม
รวม ยี่สิบสี่ อำเภอ ซึ่งอันนี้มีผู้เสียชีวิต สามสิบห้า รายด้วยนะคะ
สำหรับการแก้ไขปัญหาแล้วก็ให้การช่วยเหลือประชาชนกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ได้ประสานจังหวัดแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอนนี้มีการเร่งระดมสรรพกำลัง
ในการระบายน้ำออกจากพื้นที่แล้วก็ดูแลให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัย
จัดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่สำรวจแล้วก็ประเมินความเสียหาย
เพื่อดำเนินการช่วยเหลือตามระเบียบของกระทรวงการคลัง
ซึ่งอย่างที่บอกไปเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบสาม กันยาถึง สิบห้า พฤศจิกายังมี
พื้นที่ต้องหลายพื้นที่ที่น้ำสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นเลย
ถูกต้องครับมาเรื่อยเลยแล้วฝนวันก่อนเนี่ยมิ้นอ่าน
เขาบอกว่าทางปภภาคใต้เตือน สิบถึงสิบ
ว่าภาคใต้หกจังหวัดจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก
เพิ่มมาเป็นวันที่สิบห้าแล้วใช่ไหมคะ
ห้า นี่ สิบห้า คือวันนี้ หวั่นใจจังเลยว่ามันจะเพิ่มไปอีกเรื่อยๆ
ใช่ตอนแรกถึงสิบสามใช่ค่ะแล้วก็อันนี้มาเป็นสิบห้า
ซึ่งประกาศเตือนจากกรมอุตุเองก็เอ๊ะแบบออกมาเหมือนฉบับวันนี้
ก็น่าจะสุดท้ายแล้วหรือเปล่า รสุมนี้ หวังว่าแต่ว่าม
แต่จริงคือพอบ้านเราทุกภาคเป็นหน้าหนาวคือภาคใต้จะเป็นหน้าฝนอยู่แล้วโดยแบบโดยปกติ
ชุมพรนี่แทบจะท่วมทั้งจังหวัดแล้วอะค่ะ หนักมากจริง ท่วมเลยหมด นะครับฝนแปดแดดสี่เนาะ
ภาคใต้ เขาก็จะแบบว่า

พี่เช้าไปที่ภูเก็ตเขาก็บอกว่าเป็นอย่างนี้ทุกเป็นประจำอยู่แล้วพี่เช้าครับเดือน

ทะเลสวยฝนน้อยสมุยอะไรอย่างนี้ค่ะ

มาถึงเรื่องราววันพรุ่งนี้กันบ้างครับ
ความหวังครอบครัวความหวังหมู่บ้านเลย
พี่เช้าพาไปที่พญาเต่างอยครับไปแห่ขอพรกันนะครับแล้วก็ให้โชคนะฮะเงินแสนเงินล้านแล้วหลายรายเผยเลขเด็ดนะครับ
วันนี้ฮะผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศก่อนวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับผมหลังจากรัฐบาลเนี่ยผ่อนคลายมาตรการควบคุมโรคนะครับแล้วก็เปิดประเทศไป
ทำให้จุดท่องเที่ยวพญาเต่างอยกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับโดยมีคณะแสวงบุญเนี่ยเดินทางมาสักการะพญาเต่างอยวันละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คนเลยทีเดียว
ด้านนายชาญชัยงอยผาลาประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเต่างอย
ได้เปิดเผยว่าปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาสักการะพญาเต่างอยจำนวนมากนะครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเทศกาลบุญกระถิ่นนั่นเอง
มีคณะแสวงบุญที่เดินบ่าทางผ่านมาเนี่ยได้แวะสักการะพญาเต่างอยไม่ขาดสาย
ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับทำให้เศรษฐกิจของอำเภอเต่างอยกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง
และที่ขาดไม่ได้ก็คือเลขเด็ดพญาเต่างอยครับซึ่งที่ผ่านมามีนักเสี่ยงโชค
ร่ำรวยเงินแสนเงินล้านมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย
โดยจะเห็นว่ารอบพญาเต่างอยมีรูปปั้นเต่าขนาดเล็กตั้งล้อมรอบนะฮะกว่าหนึ่งร้อยตัวครับ
สำหรับเลขเด็ดประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้เนี่ยได้แก่
โดยเลขดังกล่าวถือว่าขายดีเป็นอย่างมากที่พญาเต่างอยนั่นเองนะครับ
ฟังไว้แล้วกันนะครับผมถือว่าเป็นตัวเลขที่เราก็ระทึกนะลุ้นกัน ระทึก ระทึกใช้คำว่าระทึกเลยเหรอคะ ไม่แต่เห็นแบบนี้แล้วน่าดีใจตรงที่ว่า
มันกลับมาคึกคักท่องเที่ยวเริ่มจะเหมือนฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงเปิดประเทศ
แต่หลายคนก็เป็นกังวลเพราะว่าเอ๊ะแล้วหลังจากนี้ตัวเลขจะพุ่งไหมนะ
เช้าสดใสบ่ายตื่นเต้นเย็นเหงาหงอยนะฮะ
จริงก็ตั้งกาดกันดีแหละค่ะคือไปเที่ยวอะมันก็มันก็ดีแหละ
แต่ว่าก็คือใส่หน้ากากอนามัยเนาะล้างมงล้างมือดูแลตัวเองกันให้ดี
เพราะว่าเอาจริงวัคซีนต่อให้ดีแค่ไหนเนี่ยมันก็ไม่ได้การติดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์

แต่ก็ดีใจที่คนท้องถิ่นเขาจะได้กลับมาคือ คัดขายคงขายของได้มี รายได้ ด้วย
เหมือนอย่างที่พี่มดดำบอกที่บึงการเองอะค่ะ
ชาวบ้านก็เลยแบบว่าคนไปไหว้กันเยอะ
ก็กลายเป็นว่าชาวบ้านชาวช่องก็มีรายได้
จากการที่นักท่องเที่ยวเข้าไปกราบไห้สักการะอะไรอย่างนี้
จากพี่มดดำไปก็น่าจะได้เยอะอยู่
เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเล่าว่าของพี่มดไปมาเนี่ยรอบนี้เป็นยังไงกันบ้าง

รอบนี้นี่ไปกี่คนมดบอก

สองร้อย กำลังจะถามเลยว่าศูนย์กี่ตัว

ค่ะคณะอาจารย์มดสองร้อยค่ะ
มากมายกันเลยทีเดียวเดี๋ยวให้เขากลับมาเล่าให้ฟังพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นึงค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับ
ไปดูอันนี้ค่ะ
เป็นไวรัลที่เริ่มต้นจากความสงสาร
แต่ก่อนจะหักมุมปรับอารมณ์กันสักนิดนึง

ตอนแรกนี่แบบดราม่ามาก ดราม่าหนักเลย

ชั้นยอดนะคะพ่อถือไม้เรียวดุลูก

แต่ตอนจบพลิกกลายเป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะ
อันนี้เรียกว่าเป็นไวรัลอย่างที่บอกไปว่า
เริ่มต้นด้วยความสงสาร
ฮ็ดหยัง แม่นบ่ แล้วมันโทรไปก็บ่รับเฮ็ดหยังผิดมาบ่นี่ ไม่นี่ไม่หยัง ไม่ต้องโทรคือบ่รับอ๋อ

นี่กันนะ มาก่อน ย่าไปทำไมอะ ย่าไปปกติ ว้า

ดีบ่ตี มาแล้วไปเสียเป็นลาเป็นจังไหนโทรศัพท์แบตมันก็เบิด บ่บ่บ่บ่

หยัง เฮ็ดหยังไว้บอกพ่อมาเนี่ย พิมบ่ได้เฮ็ดหยัง
ท้ายรถมอไซค์ มันหมุนเลย

หยัง พ่อจะตีไงพ่อถือไม้เลย

มีหยัง เปิดเบิ่งเอาเปิดเบิ่งเอาว่ามีหยัง ถือใจว่า
มือหน่อยครับบ่ ฮะ บ่ได้อยู่ในนั้น เปิดเอา เปิดบ้างเอา ดีใจวะ

พ่อประบัน อย่า ซาทั้งซาทั้งเหรียญเด้อ พอแล้ว จ้ะ

คุณพ่อนี่ต้องบอกเลยว่าแบบเจ้าบทบาทจริงนะคะ สุดยอด
เขาสวมบทแบบสายโหดเลยถือไม้เรียว

เนื่องจากว่ากลับบ้านดึกแถมโทรหาก็ไม่รับโทรศัพท์อะไรแบบนี้
ก็เลยต้องมีการสั่งสอนกันสักหน่อยเริ่มต้นมาเป็นแบบนั้น

ทีนี้พอตอนหลังมาเห็นไหมเซอร์ไพรส์
ถึงกับน้ำตาไหลอาบสองแก้ม

แต่สุดท้ายพ่อออกมาเฉลยบอกให้ไปดูที่รถสิเห็นไหม

เพราะว่าพ่อเนี่ยซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้
คือคนดูก็คือขำด้วยก็สงสารน้องก็เขาสงสารดูสิ
คือน้องไม่กล้าเดินออกมาจากประตูเลยนะ กลัวมาก ถ้าเป็นพี่เชาเขาคงขับรถหนี
จอโทรศัพท์จะเซอร์ไพรส์กว่าถ้าสั่งของมาแล้วไม่ตรงปกได้เป็นสบู่อะไรอย่างเงี้ย พ่อร้องไห้แทนเลยนะ โหนั่นก็โหดร้าย พ่อแกล้งอีกแล้วนะนี่พ่อแบบ
โทรศัพท์คักม่วนๆนะฮะ เห็นไหมเปิดดูพ่อบอกให้เปิดดูยิ้มเลยอะเห็นไหม พ่อถามสุขใจป่ะ น่ารัก ถูกใจ อ่า แน่ อ๋อคือตอนแรกคือที่เขาคุยกันเป็นภาษาอีสานก็
คือเหมือนกับว่าแบบไปทำอะไรมา ใช่คือพ่อแกล้งเลยคือไม่บอกว่าจะมีอะไรอย่างเงี้ย
เข้ามาถึงถือไม้เรียวมาลูกก็แบบ
พ่อถือไม่เรียวแล้วทำหน้าดุทำโกรธใส่ทำอะไรอย่างนี้

น่ารักมากพอน้องหยิบมือถือมาน้องยกมือไห้คุณพ่อก่อนเลย

อ๋อพ่อแค่ไปไปดีลมาเฉยๆเหรอ ครับผมผ่อนต่อเองเด้อ
แปดร้อยห้าสิบ

เริ่มต้นแต่จบสุดท้ายเซอร์ไพรส์แล้วยิ้มแย้มน่ารักอย่างนี้
แต่คือต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นของจำเป็นของเด็กยุคนี้

Happy Ending ไป นะครับอะมาถึงเรื่องราวของ ค่ะ
แต่เตือนใจกันบ้างดีกว่า สะเทือนใจชาวเน็ตถูกใจสิ่งนี้ครับ อันนี้สะเทือนใจ
กระบะนะฮะติดป้ายนะครับผม
ป้ายไฟช้าแช่ขวาซ้ายว่างเข้าบ้านก็ได้นะครับนี่ฮะ
เวลาขับรถอยู่บนถนนหลายคนก็เคยหงุดหงิดนะครับคุณผู้ชมครับ
เวลาที่รถต้องใช้ความเร็วนี่ฮะดูครับ
เป็นป้ายไฟวิ่งเลยฮะนะครับผมนะครับ
เวลาที่ต้องใช้ความเร็วเนี่ยรถที่ขับเลนขวาสุดนะก็ต้องอยู่ทางด้านขวา
เวลาที่เราเร็วเนี่ยอยู่ขวาสุดแต่ถ้าว่ากลับเจอพวกที่ขับช้าแล้วแช่ขวาแบบนี้ครับ
ยังไม่ค่อยจะยอมหลบให้จนทำให้เราผ่านอารมณ์เสีย
ระบุข้อความว่าช้าแช่ขวาซ้ายว่างมึงเข้าบ้างก็ได้นี่
นะฮะดูครับต้องรอให้คนด่าควายก่อนหรือไง
ให้รถไวไปก่อนค่ะมารยาทค่ะอย่าเห็นแก่ตัว
นะครับอันนี้ในคลิปในโพสต์เขาก็เขียนแบบนี้ไว้นะฮะ

ตอนแรกนี่มันคิดว่าเขาเขียนแค่หนึ่งประโยคแล้ววนไปเรื่อย

ประโยคเขายาวเหมือนกันนะมาเริ่มจะเป็นบทความแล้วเหมือนกันนะ

คนขับตามข้างหลังก็คือแบบว่าต้องรออ่านให้จบ
คือขับตามไปเรื่อยแล้วก็อ่านสักนิดนึง
เป็นขับช้ากว่าเดิมอีกนะเพราะต้องรออาหาร
อืม นะฮะแต่ก็ไม่ควรโชว์แบบนี้เนาะพี่ชาวว่านะ ใช่
ถ้าขับช้าก็น่าจะอยู่ซ้ายแต่ว่ารถมันเยอะมาก
รถมันเยอะด้วยล่ะครับ ถูกต้อง ข้างหน้ามีรถอยู่นะ จริงๆรถใหญ่ข้างหน้า

รถใหญ่ต้องวิ่งเลนซ้ายแต่เรื่องนี้คือบางคนบางคนอาจจะยังไม่ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะ
ช่องซ้ายคือช่องของคนขับช้า แล้วช่องขวาคือช่องของคนขับเร็วเหรอ คือช่องขวาเขาเรียกว่าช่องทำความเร็วอะค่ะใช่ อ่าฮะ
มันเป็นช่องไว้ใช้แบบคนที่แบบรีบเหมือนเวลาเราขึ้นบันไดเลื่อนเดี๋ยวนี้เราก็จะเว้นที่ว่างทางขวาไว้ถูกไหมคะ
คือ ทางขวาเนี่ยคนที่เขาไปเร็วๆเขาก็จะไปเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเออเราวันนี้เราสบาย ถูกต้อง
ไม่แน่ใจว่าแบบเพราะเราพวงมาลัยขวาหรือเปล่า
คนก็เลยถนัดแบบฉันเซฟฝั่งฉันไง

หรือไม่บางคนก็อาจจะคิดว่ารถใหญ่เนี่ยเขาอยู่ซ้ายสุด
เราก็เลยไปอยู่ขวาเพื่อตามตามกันไป
แต่ว่าด้วยความที่มันใช้ความเร็วน้อยเนี่ย

เดี๋ยวหนูเล่าก่อนแล้วหนูรอฟังพี่เช้าเลย
คุณผู้ชมหลายคนอาจจะได้เห็นข่าวนี้แล้ว
คือรายเดอร์เนี่ยเขาก็น่าสงสารนะ

ผมอะขี่รายเดอร์มาไม่เคยหลอนขนาดนี้มาก่อนเลยยังไงฮะ
ออเดอร์มาเลยสั่งยำเป็นออเดอร์สุดท้ายของเขาด้วยนะคะ
สั่งตอนสี่ทุ่มครึ่งผมก็รับ
ให้ไปส่งบ้านที่คลองหลวงที่ปฐุมธานี
สั่งยำหลายอย่างเลยรวมแล้วเนี่ยประมาณสามร้อยกว่าบาท

ถามยืนยันแล้วด้วยก็มีคนตอบมาในข้อความแบบนี้
ยืนยันแล้วก็บอกเบอร์อันนี้เราเบลอเบลอเบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะแต่ว่า
คือมันมีปลายสายตอบมาเนอะว่า
โทรหาเบอร์นี้นะเวลาไปส่งนู่นนี่นั่นโน่น
ไปถึงปุ๊บมันเป็นหมู่บ้านหรูค่ะ
บ้านหลังนึงมีไม่ต่ำกว่าสิบน่ะล้านอะแน่

ก็บอกพี่ยามว่าพี่ไปบ้านเลขที่นี้ครับ
พี่ยามสองคนหันไปมองหน้ากันเลิกลักเลยแบบ
เอาแล้ว บ้านนายใหญ่บ้านนายใหญ่ ผิดบ้านเลขที่หรือเปล่า มาจริงเหรอ

ไม่ครับพี่บ้านเลขที่นี้จริง
ยามบอกน้องบ้านหลังนี้ล้างมานานแล้วนะ
เจ้าของบ้านเขามีหนี้สินเขาฆ่าตัวตายยกครัว

พอไปดูที่บ้านชาวเน็ตก็ตาดีอีก

นี่ใครอะมีตามีจมูกมีปากครบเลย

คือรายเดอร์บอกว่าพี่หลังนี้จริง

หลังข้างชอบมานั่งกินเหล้าท้ายกระบะกัน อาจจะเขียนเลขผิด

เอาหลังข้างวันนี้ไม่ออกมากินด้วย
เงียบเลยแล้วพอไปดูบ้านหลังจริงที่สั่งมา

แต่ว่ากระจกบานนี้ที่ชั้นสองหน้าคนชัดมากเลยจ้า

แล้วเนี่ยหลายคนพี่เช้าเห็นเป็นอะไรคะ?

จริงเหรอบางคนก็บอกว่ามันอาจจะเป็นแบบ
ของที่วางไว้เป็นตรงเป็นเตียงเป็นตู้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อาจจะเป็นเงาจากต้นไม้ก็เป็นไปได้
แต่ที่แน่สภาพบ้านนะคะ
เมื่อกี้ที่จะเห็นภาพที่เป็นประตูหน้าบ้านอะ
คือร้างแบบร้างเลยต้นไม้ขึ้นรกมาก
ไม่มีคนอยู่มาแบบหลายปีหลายสิบปีแน่นอน
แต่ว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีเจ้าของนะคะ

เขาก็มาจ่ายเงินค่าส่วนกลางทุกปี

แล้วเดี๋ยวบอกพี่พี่สั่งออเดอร์นี้ใช่ไหมครับ

ถามอีกพี่บ้านเลขที่นี้หรือเปล่า

ตอบมาแบบตะคอกเลยนะเสียงแข็งบอกว่า

ว่าคิดว่าน่าจะถูกแกล้งมากกว่า
นั่นน่ะสิคือบางคนมองว่าเอาหลอนแล้วแหละ

เพราะว่าเจ้าหน้าที่รอพอเนี่ยเขาอยู่หมู่บ้านนี้มาสิบปีแล้ว
ยืนยันว่าบ้านหลังนี้มีเจ้าของ เขาก็มาเสีย

แล้วแบบสี่ทุ่มครึ่งเข้าไปแล้วมันจะแบบห้าทุ่มอยู่แล้ว
เขายังไปส่งให้แล้วเข้าไปเจออย่างนี้ก็คือ หลอนอะแล้วคือบ้าน
น่ากลัวจริงเพราะว่าขอรายเดอร์บอกแบบนี้ด้วย

บอกว่าตอนผมไปถึงหน้าบ้านนะพี่
อยู่ลมมันก็พัดฟู้เข้ามา

อยากบอกไว้ตรงนี้ว่าจริงมิ้นอ่านหลายข่าวมาก
ที่รายเดอร์ไม่ว่าจะเจ้าไหนก็ตามบางทีโดนสั่งอาหารแกล้งแบบนี้
แล้วบางทีคือถ้าบางคนสั่งแล้วไม่ได้จ่ายแบบตัดบัตรใช่ไหมคะ
คือรายเดอร์ต้องออกไปก่อนนะ ใช่สงการครับ
แล้วเขาก็ต้องมาเก็บเงินปลายทางคือแบบนี้กลายเป็นว่า
เนื้อไม่กินหนังก็หูเข้าเนื้อเลือดออก
ใช่คือไม่ควรอย่าไปแกล้งเขา ถูก
ใช่และที่สำคัญมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับด้วยนะฮะโทรไปแล้วตะคอกใส่อย่างนี้โอ้โห
หลายคนก็ถามว่าบ้านเลขที่บ้านอะไร

ได้ถ่ายบ้านเลขที่มาแต่มิ้นจำได้ว่าเขาเขียนเอาไว้
นี่หลายคนแบบว่าถ้าอยากจะแบบว่า สะสมทองแบบเก็บทองเล่นทองบางทีแบบซื้อทั้งเส้นเอ
หรือว่าเป็นอะไรมันอาจจะไม่ไหวอะไรอย่างนี้

คือกว่าจะซื้อทองได้ตอนนี้ราคาทองมันประมาณ
สองหมื่นค่ะ เขาบอกเกือบสามหมื่นแล้วนะ
แล้วกว่าจะมีทองบอกทองคือสินทรัพย์ที่มันแบบ

ต่อไปนี้มีเงินไม่ถึงหนึ่งพันบาท

คือเขาเรียกว่าเก็บเล็กผสมน้อยค่ะพี่ชา

เขาบอกว่ามีเงินไม่ถึงหนึ่งพันก็ซื้อได้แล้ว
เป็นเพจผู้บริโภคนะคะ
เขามีการเผยบอกนี่คือของสะสมเทรนด์ใหม่ล่าสุดเลย

สะสมเม็ดทองคำเข้าถึงได้ทุกคนราคาสบายกระเป๋า

คือเม็ดทองคำเนี่ยต้องบอกคุณสมบัติเขาก่อน
เดี๋ยวจะหาว่าพลาสติกเปล่า

เป็นทองคำแท้ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์เต็มเหมือนทองคำแท่งทุกอย่าง
แต่แค่ขนาดมันเล็กลงอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า กรัมถึง หนึ่ง กรัม
ราคาคืออิงตามทองคำแท่งทุกประการ
สัดส่วนที่มันลดลงเฉย
ราคาเขาเนี่ยเขาบอกว่า เม็ดละพัน
เริ่มต้นเนี่ยไม่ถึง หนึ่งพัน บาทก็ซื้อได้แล้วค่ะ

ก็คือใช้แบบมาตรวัดราคาเดียวกันกับทองคำแท่งเลย

นี่ไม่ดับเข้าไปเสิร์ชดูอุ้ยเขาบอกว่า

มีเม็ดทองคำแท้ลายดิสโก้ ลายเหลี่ยมอะไรอย่างนี้

แต่อันนี้เนี่ยห้างทองเป็นคนเอามาขายเองนะคะ
เพราะฉะนั้นก็น่าจะมั่นใจได้ประมาณนึงว่า

สำหรับใครที่มีลูกเล็กก็ระวังไปปนกับช็อกโกแลตแล้วกัน

แต่ความไอเดียเขาก็ดีนะเขาก็ใช้วิธีการทยอย

บางทีก็แบบเหมือนสมัยก่อนถ้าเราเก็บก็คือ
เก็บเป็นเหรียญใส่กับใส่แบบกระปุกออมสินอะไรอย่างนี้

เพราะว่าคือทองคำมันเป็นสินทรัพย์ที่
ราคามันมันค่อนข้างนิ่งและมั่นคงที่สุดอะ
น้ำมันยังเปลี่ยนบ้างค่าเงินยังเปลี่ยนบ้าง
ทองเนี่ยมันคือเซฟที่สุด

แล้วก็ยุคนี้มินว่าการจะเอาเงินก้อนมาซื้อทอง
แต่ละทีมันไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้วไงคะ ใช่ใช่อือฮึ
บางคนอาจจะมีรายจ่ายเยอะอาจจะใช้เงินหมุนเอา
ก็เก็บแบบนี้สะสมเอานะใช่

มันคือยังไหวอย่างน้อยเราเจียดเงินเดือนหนึ่งเดือน
ว่าถ้าเราเก็บเงินเดือนแบบออมเข้าบัญชีอย่างนี้
เดือนละแบบหนึ่งพันพันห้าสองพันอะไรอย่างนี้

ซื้อฝากแฟนซื้อเก็บไว้สะ

ช่วงปลายปีอย่างนี้หลายคนก็จะนึกถึงแบบว่าเทศกาลดนตรีหลายที่กันเนอะอะไร
ล่าสุดก็มีพัทยามิวสิกเฟสเวิล

ระยะกันแล้วก็ห้ามลุกไปไหนด้วย
ก็ดูกันแบบเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรอย่างนี้

สิ้นปีแน่นอนเราจะต้องไปกันทุกปี
ปาเต็ดบอกว่าพยายามที่สุดแล้ว

ถือเป็นเทศกาลดนตรีนะที่ใครหลายคนเนี่ยรอคอยมากที่สุดสำหรับ
หลังมีประกาศออกมาว่าจะกลับมาจัดอีกครั้งนะ
ยกเลิกการจัดงานระบุว่าประกาศยกเลิก
ขอขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนตลอด สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา
หวังว่าจะมีโอกาสได้พบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง

ทางด้านปาเต็ดยุทธนาครับได้ออกมาแชร์โพสต์ดังกล่าว

เจอกันใหม่เมื่อมีโอกาสนะ

บางคนซื้อแล้วจองที่พักแล้วด้วย
ได้เงินคืนแน่นอนนะครับถ้าซื้อกับปาเต้นนะฮะ
ได้เงินคืนแน่นอนแล้วก็ด้วยบรรยากาศด้วยเนี่ย
คอนเสิร์ตเนี่ยมันจะต้องแบบมันจะต้องแบบอยู่ใกล้กันอะ
แล้วก็แบบด้วยด้วยบรรยากาศเป็นแบบนั้นนะ
แต่ในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันต้องเว้นระยะห่างกัน
มันอาจจะทำให้คอนเสิร์ตลดความสนุกลงไปบ้าง
ภาพความสนุกอาจจะได้เหมือนไม่เคยอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่เต็มร้อยนะครับผม

สาขาค่ะเรียกว่าเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์
ที่เคยมีแบบศิลปินกลุ่มได้รับรางวัลสูงสุดในปีเดียวอะค่ะ

ได้ไปเลยสี่สาขาด้วยกัน
คือได้ทุกสาขาที่ได้รับการเสนอชื่อเข้า

อยากเจอผีให้เป็นบ้านร้างอยากอ้างวางให้มาบ้านพี่

วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สดกว่าไทย ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา
พบกันเร็วขึ้น ห้า โมงสี่ สิบห้าห้า โมงสี่ สิบห้า